ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของคนในชุมชนเวลาเกิดใครเสียชีวิตลักษณะปริศนา
หลายคนจะเริ่มตกใจแล้วเป็นโควิดหรือเปล่า
ก็กลัวมันจะมีการแพร่กระจายของเชื้อต่างค่ะ
ล่าสุดเกิดขึ้นที่ชนบุรีนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตปริศนาในชุมชนค่ะ
คนในชุมชนก็เลยเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
พ่นยาฆ่าเชื้อให้หน่อยนะคะเพื่อความสบายใจเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพแสนศุกร์ไปพร้อมกับอาสาสมัครกู้ภัย
มูลนิธิไตรคุณธรรมค่ะ
ตอนแรกไปตรวจสอบก่อนนะคะ มีผู้เสียชีวิตบริเวณวัดแจ้งเจริญดอนตำบลแสนสุข
ที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อ
อายุประมาณหกสิบปีนอนเสียชีวิตจุดนี้ ประมาณสามชั่วโมงค่ะ
ตรวจสอบภายในตัวพบเงินหกร้อยเจ็ดสิบบาทมียาแก้ปวดมียาเส้น
อาสาสมัครกู้ภัยค่ะเปิดเผยว่าผู้ตายเป็นคนไร้บ้าน
อาศัยอยู่จุดนี้ก่อนเสียชีวิตมีอาการตัวร้อนเนี่ยเขาสงสัยกัน
ตัวร้อนเป็นไข้ปวดหัวหลังจากนั้นมีอาการชัก
พอชาวบ้านมาพบก็เลยแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
แต่พอเข้ามาช่วยเหลือไม่ทันการค่ะ
เสียชีวิตไปก่อนที่กู้ภัยจะมาถึงนะคะ

น่าจะมาโรคจากโรคป่วยโรคประจำตัวหรืออะไรด้วยหรือเปล่าผมผมก็ยังไม่
ทราบครับแต่มีการตัวร้อนตัวอะไรเงี้ยตอนตอนที่แกบอก เขาเป็นคน คนเร่ร่อนนี่ ใช่ครับผมเป็น คนคล้ายๆคนเร่ร่อนครับ แต่ตัวร้อน ใช่ครับผมก่อนก่อนเห็นมีคนบอกว่าแกไม่ค่อยสบายแกตัวร้อนมีไข้อะไรเงี้ยครับ นายชัยเชษฐ์ปิ่นคล้ายอายุ สี่สิบแปด ปี
นำมาเสียชีวิตของผู้ชายคนนี้
ซึ่งความวิตกกังวลของชาวบ้านในระแวกนั้นค่ะ
เพราะว่าก่อนเสียชีวิตเจ้าตัวมีอาการเป็นไข้ด้วยไง
ลักษณะคล้ายคนเป็นโควิดเลยนะคะ

ช่วยมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้หน่อย
เพราะว่าในชุมชนมีเด็กเล็กมีกลุ่มเสี่ยงนั่นเอง
มีเด็กเล็กมีผู้สูงอายุอาศัย
เฉพาะในชุมชนนี้เขาบอกเยอะค่ะ